มีแต่เรื่องฝนฝนตกตกช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับ
รถใหญ่ต้องมีน้ำใจให้รถเล็กนะครับ
แล้วรถเล็กก็อย่าไปซ่ากับรถใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ฝนตกหนักด้วยนะ ใช่
น้ำขังเต็มถนนไปหมดเลย

เจ้าของคลิปเขาตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้อย่างนั้น
นี่แหละโอ้โหทำไมทำไมต้องขับรถมานะครับ
เหยียบน้ำใส่เขาขนาดนี้
ไปทำงานเลยจงใจทำไหม

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

นะครับช่วงที่เกิดเหตุฝนหยุดแล้วล่ะ
นะครับแต่น้ำบนถนนยังขังอยู่เพียบ
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาในเลนตัวเอง

ปรากฏว่ารถหกล้อไม่ใยดีเขาว่างั้น
แถมขับรถลงแอ่งน้ำบนถนน

ตั้งหลายรอบแต่ที่แย่ที่สุด

พี่เขาบอกนะจงใจเนี่ยขับเบียดเขาหรือเปล่า
หลายคนมีความเห็นตีกลับมองว่าหกล้อแรงน้ำใจก็จริง
แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรไปแลกด้วยเอออันนี้ผมเห็นด้วยนะ
พี่อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับนะฮะบางคนบอกว่าเดี๋ยวโดนชนขึ้นมา
แล้วจะเจ็บตัวไม่คุ้มกันบางคนบอกว่าทางที่ดีน่าจะยอมยอมกันไป
ถ้อยทีถ้อยอาศัยใจเย็นอุบัติเหตุจะได้ไม่เกิดครับ
คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรฮะสำหรับเหตุการณ์นี้ครับ